ไปกินกันต่ออย่าหยุดยั้งคุณผู้ชมครับ
ที่จังหวัดพยาวไปกินขนมโบราณแสนอร่อยอย่างข้าวเกลียบ
ว้าว นี่ข้าวเกรียบว่าวที่ต้องร้อง ว้าวคุณผู้ชมฮะ ว้าว
ตรงนี้คือตลาดนัดชุมชนอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
มาที่นี่ต้องไปทานครับขนมโบราณแสนอร่อยอย่างข้าวเกลียบ
ว้าวหาทานได้ยากซะหน่อยนะสำหรับคนกรุงนะฮะ
แล้วก็หลายคนก็ยังงงและสงสัยเอาจริงไอ้ข้าวเกลียบเนี่ย
ก็เห็นแต่ตอนทำเสร็จแล้ว หน้าตาที่แท้จริงก่อนจะทำเป็นอย่างไร จ้ะ
ที่นี่ครับพยาวฮะเขามีข้าวเกลียบว่าวเป็นสินค้าที่หาทานได้ง่าย
คือเขาบอกว่าคนสมัยก่อนนิยมทำกินกันในช่วงที่มีงานเทศกาล
คืองานประเพณีรื่นเริงที่เขาจะนำแป้งน้ำตาล และไข่ไก่ อา
มาผสมกันจนเนียนเป็นเนื้อเดียวแล้วแป้งเนี่ย
ก็ต้องทำเป็นแผ่นกลมๆบางๆแล้วไปตากแดดก่อน
กรอบทานได้แล้ว คุณผู้ชมฮะคุณไพโรธภูลพุ่มเจ้าของร้านข้าวเกลียบว่าว
ที่นี่เขาบอกว่านี่นะขายได้นะประมาณวันละเป็นร้อยแผ่น
ยิ่งช่วงเทศกาลขายเกลี้ยงพลิกไปพลิกมา กลับไปนอน
ใครที่ชอบข้าวเกลียบว่าวก็ลองไปหาทานที่นี่ดูนะครับ